สวัสดีครับ มาพบกับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร วันนี้อยู่กับผมทัศนัยโค้ดทองและดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ นะครับ สวัสดีอาจารย์สมเกียรติด้วยครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของการท่องเที่ยวคุณผู้ชมครับ ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าประเทศไทยกลายเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญทำให้ ครับสวัสดีครับคุณทัศนัยครับ
นักท่องเที่ยวชาวจีน หลงมนต์เสน่ห์ของเมืองไทยนะครับเดินทางเข้ามาเที่ยวสูงถึงเจ็ดล้านเก้าแสนคน สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากถึง สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท แนวโน้มยังคงเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ แต่ว่าไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนเท่านั้นนะครับ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกหลายประเทศที่หลงมนต์เสน่ห์ขวานทองด้ามนี้ใช่ไหมครับอาจารย์สมเกียรติครับ ครับใช่ครับเพราะประเทศไทยเป็น
ประเทศที่มีเสน่ห์เรื่องการท่องเที่ยวมานานนะครับ เราจึงมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับมาเที่ยวประเทศไทยมากมายนะครับ แต่ถ้าเราดูแนวโน้มนะครับเราจะเห็นนะครับสีแดงนะครับคือนักท่องเที่ยวจีนนะครับได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงที่ผ่านมาครับ จนกระทั่งถึงเจ็ดล้านเก้าแสนคนครับเรียกได้ว่าแซงหน้านักท่องเที่ยวยุโรปนะครับ และก็นักครับ ครับอืมท่องเที่ยวรัสเซียแล้วก็อเมริกานะครับซึ่งมีเพียงประมาณหนึ่งล้านคนครับ ครับ มีคำถามตามมาเมื่อชาว

เรียกได้ว่าช็อปกันมือหนักพอสมควรเลยนะครับ ครับ เมื่อชาวจีนเดินทางมาแล้วส่วนใหญ่นิยมไปเที่ยวที่ไหนของประเทศไทยบ้างครับ ครับ ประเทศไทยก็มีเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวหลายแห่งนะครับ
เราดูนะครับว่านักท่องเที่ยวจีนไปไหนนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าส่วนใหญ่อยู่เมืองใหญ่ๆนะครับพัทยากรุงเทพอยุธยาเชียงใหม่ภูเก็ตครับเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจีนครับยังกระจุกตัวอยู่ในเมืองใหญ่เมืองท่องเที่ยวเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นนะครับ ครับ
ครับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
อะไรทำให้เป็นสาเหตุที่ประเทศไทยกลายเป็นจุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวชาวจีนครับ
ครับที่สำคัญเลยนะครับก็เป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนนะครับ

จริงๆแล้วนะครับนักท่องเที่ยวจีนนะครับไปเที่ยวหลายประเทศทั่วโลกนะครับครับ
แต่ว่าประเทศที่เข้าไปเยอะหน่อยนะครับก็ คือประเทศที่จะเกี่ยวข้องนะครับอืม
ที่ใกล้ตัวเขาก็คืออย่างประเทศไทยอยู่ในเอเชียนะครับ ครับ
แล้วสาเหตุที่เขามาเที่ยวในเอเชียเยอะนะครับก็เป็นเพราะว่าอยู่ไม่ไกลกัน
มาง่ายมาสะดวกนะครับ อาหารการกินก็อร่อยนะครับและภูมิอากาศก็ไม่ได้แตกต่างมากเกินไปครับ ครับ
ครับเราผ่านจุดนี้ไปแล้วอนาคตเราจะทำอย่างไรเพื่อมัดใจให้เขากลับมาเที่ยวเมืองไทยบ่อยครับ
ครับประเทศไทยจริงๆมีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีคนมาเที่ยวประเทศไทยเยอะขึ้นนะครับ
สิ่งที่ประเทศไทยต้องทำนะครับถ้านักท่องเที่ยวมาเยอะก็คือต้องจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานนะครับ
รองรับให้เพียงพออย่าให้แออัดเกินไปนะครับมิ ฉะนั้นนักท่องเที่ยวจะไม่อยากมา ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับมาท่องเที่ยวแล้วประเทศไทยจะได้ประโยชน์เยอะนะครับ
แปลว่าประเทศไทยจะต้องพัฒนาตัวสินค้าท่องเที่ยวนะครับ ตอบโจทย์ให้ตรงกับความต้องการของนักท่องเที่ยวให้ได้ครับ
เม็ดเงินจึงจะตกอยู่กับประเทศไทยมากที่สุดนะครับ
ครับติดตามให้ดีครับว่าวันพุธหน้าเราจะมาคุยกันในเรื่องอะไรกับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ผมและอาจารย์สมเกียจต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ